ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ

ไม่ต้องแปลกใจค่ะวันนี้ฝนไม่ตก

เมื่อเช้าคุณปาคุปตนันพยากรอากาศของเราว่าไง
พยากรอากาศเลื่อนไปค่ะยี่สิบสอง
เราอยากให้โลกจำเราก็ใส่วันที่ฝนไม่ตกนี่แหละค่ะ
คือเอางี้คุณแจ๊คคุณผู้ชมคุณแจ๊
คือพี่แจ๊คเนี่ยโทรกริ้งหาฉันบอกแกพรุ่งนี้เราจะแต่งธีมหน้าฝน
ก็เตรียมตัวฝนตกมาชุดใหญ่ปรากฏว่าไม่ตกนะคะ
เอาอย่างนี้ละกันพื้นที่บ้านใครฝนตก
ช่วยไลน์หน้าจอมาบอกหน่อยดิฉันจะได้ไม่เขินนะฮะ
แต่งตัวกันมากันฝนสุดฤทธิ์ขนาดนี้นะคะแต่ว่าฝนมันไม่ตก
ถูกต้องนะคะรวมไปถึงกระทู้ของเราดิฉันขอหุบร่มนิดนึงนะคะ
วันนี้มีกระทู้ถามคุณผู้ชมค่ะว่าฝนตกแบบนี้นะคะ
คุณอยากจะหลบฝนกับซุปตาคนไหนนะคะ
ก็ทักทายผ่านบันเทิงไทยรัฐหน้าจอของเราได้เลยนะคะ
ก็พี่ณเดชน์ละครวันกำลังฮอตพี่ซันนี่นะคะ
พี่นิชคุณก็โอ้โหจะร้อยล้านแล้วนะคะสำหรับหนังเรื่องใหม่
พี่เวียก็ละครดีพี่โป๊ปก็ยังแน่นอยู่นะคะ
ส่งมาทักทายกันมาหน้าจอเลยค่ะ

ก็เป็นการแสดงความดีค่ะกับน้องเบลค่ะนันทิตานะ

ต้องนะคะเป็นสาวประเภทสองนี่แหละค่ะ
เมื่อวานก็แฮปปี้ดีดาแต่งงานที่โคราชกันไปค่ะ
กับแฟนนุ่มนะคะซึ่งเป็นลูก ธุรกิจด้วยใช่ไหม

เป็นที่อิจฉาตาร้อนกันเลยทีเดียวนะคะ
หนุ่มเขาเนี่ยเป็นสัญชาติอเมริกันนะคะ
เข้าพิธีวิวาหลังจากคบหาดูใจกันมาหกปีนะครับคุณผู้ชม
ที่บ้านเกิดของฝ่ายหญิงที่จังหวัดนครราชศรีมา

ท่ามกลางการแสดงความยินดีของครอบครัว
ญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนสนิทด้วยค่ะ
ทั้งคู่ให้คำมั่นสัญญานะคะว่าจะดูแลแล้วก็อยู่เคียงข้างกันไป

ค่ะโดยในวันที่ห้ามิถุนายนนะคะ
ก็จะไปจดทะเบียนนะคะที่สหรัฐอเมริกาค่ะ
ส่วนแพลนฉลองฮานีมูลจะไปดื่มน้ำพึ่งพระจันทร์กันที่น้ำตก
ในแองกาล่าประเทศแคนาดานั่นเองนะคะก็
บรรยากาศก็ชื่นมื้นซะละเกินนะคะ
ก็ยินดีด้วยกับน้องเบลนันทิตาค่ะนะคะ
ก็ไม่ได้ไปค่ะเมื่อวานทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
ใช่เมื่อวานพี่แจ๊กกะรีนไปตามณเดชน์อยู่
ก็เลยไม่ได้ไปงานแต่งของน้องเบลนะคะ